กลายเป็นประเด็นที่โลกโซเชียลนั้นวิพากษ์วิจารณ์

สำหรับคดีทายาทกระทิงแดงนั้นที่ขับรถเร็ว
และเป็นเหตุที่ทำให้ชนตำรวจนายหนึ่งเสียชีวิต
วันนี้ข้อหาขับรถเร็วนั้นหมดอายุความแล้ว
เกิดคำถามตามมาว่าทำไมถึงปล่อยให้
จนกระทั่งมาถึงจุดที่หมดอายุความได้

นอกจากนี้ระบุด้วยนะครับว่าถ้าหากว่ามีเจ้าหน้าที่นั้นไปเกี่ยวข้อง
ทำให้การทำงานทำคดีนี้บกพร่อง
จะต้องเอาผิดทั้งวินัยและอาญาครับ
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจโทอนันต์ศรีหิรันผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เรียกพันธุ์ตำรวจเอกขจรพงศ์จิตภาคภูมิ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
และพันธุ์ตำรวจเอกวิรดลทัพทิมดีครับ
ผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
หนึ่งในคณะกรรมการสอบสวนคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยา

เพื่อสอบถามถึงสาเหตุที่คดีของนายวรยุทธ์ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ตรวจสอบ
ว่าเหตุใดคดีขับรถเร็วจึงขาดอายุความ
โดยให้พิจารณาว่าเป็นความบกพร่องของพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวน

และให้เสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง วัน
รวมถึงพิจารณาว่าคดีนี้มีการวิ่งเต้นตามที่สังคมตั้งข้อสังเกตหรือไม่
ซึ่งการที่ปล่อยให้ข้อหาขับรถเร็วหมดอายุความ

และจะชี้แจงต่อสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
นอกจากนี้ก็สั่งให้รื้อสำนวนคดีเก่าที่เกี่ยวข้องกับกรณีเมาแล้วขับทั่วประเทศ
ซึ่งสังคมก็มีข้อสงสัยในการทำงานของพนักงานสอบสวนนะครับ
ว่ามีการวิ่งเต้นกันหรือไม่
ด้านพลตำรวจโทสานิตนั้นระบุต่อหน้าพนักงานสอบสวนคดีทายาทกระทิงแดงนะครับ
ว่าเป็นความบกพร่องของพนักงานสอบสวน
ที่ให้ข้อหาขับรถเร็วนั้นหมดอายุความ
ซึ่งจะต้องดำเนินการในเรื่องของวินัยและอาญา
รวมถึงพิจารณาว่าจะต้องรับผิดชอบทั้งคณะ
หรือเป็นรายบุคคลครับ
ในระดับ เลยฮะพนักงานสอบสวนบกพร่องฮะ ผมฟันธงให้เลย ครับ ท่านท่านก็ยืนยันในเบื้องต้น ก็ต้องดำเนินการ

ทางวินัยอาญาอะไรก็ บกพร่องในส่วนไหนครับ
นะฮะก็ก็ต้องดูในรายละเอียดอีกทีแล้วกันแต่ยืนยัน

การอย่างไร นะครับ
คัญตามนโยบายของผบตร ก็ต้องให้ความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายแล้วกัน
ขณะที่พันตำรวจเอกวิรดลนั้นยืนยันนะครับว่าทำสำนวนคดีอย่างตรงไปตรงมา
และสามารถส่งฟ้องคดีได้ก่อนหมดอายุความ
ยืนยันว่าไม่มีการวิ่งเต้นที่ให้ทำสำนวนคดีนั้นอ่อนลง
แต่ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกวิรดลกำลังชี้แจงต่อสื่อมวลชน
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ขอให้ยุติการให้สัมภาษณ์
โดยขอให้ชี้แจงต่อผู้บังคับบัญชาก่อน
เนื่องจากยังไม่สามารถให้รายละเอียดถึงสาเหตุที่คดีหมดอายุความได้
ตำรวจนครบาลนะครับถึงกรณีการติดตามในคดีนี้
เพิ่มเติมผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะครับ